เราจะพาไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
อย่างที่บอกไปว่าคุณนิวนาวกับดิฉันเนี่ย

แต่ว่าวันจันทร์เนี่ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไ
เพราะเป็นวันแบบว่าทำงานวันแรกไงใช่ไหม

เขาเปิดขายทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านที่จะพาไปเนี่ย
มันจะแซ่บขนาดไหนคะ

คือแม่เนี่ยนะคะมาตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่เรียกตลาดหัวมุม

คือมันนานมากแล้ว แล้วตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะร้านค้าอะไรแบบอุ้ย

นี่นี่ได้ยินเสียงอะไรข้างหลังไหม ได้ยินไหมคือ

มันเป็นสไตล์มันเป็นสไตล์ของเรา
ไม่อยากจะไปเดินช็อปเอาเป็นว่าน้องมาต้องจัดการที่นี่เลย
เชิญค่ะแม่ก็จะไปหาของแม่นะจ๊ะ

ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมถึงคุณแม่นิวนาวไม่อยู่
แต่ว่าข้างในมีเพื่อนรอมากมาย

สวัสดีค่ะ
ที่เห็นโหกเวกโหกเวกร้องเรียกลูกค้าอยู่เนี่ย

แต่เป็นเจ้าของร้านและหุ้นส่วนของสถานีมีหอย
คุณดี วีรศักดิ์มะสะอาวค่ะ
จากอาชีพนายแบบและรับจัดอีเวนต์
มาเป็นเจ้าของธุรกิจขายอาหารทะเลเผา
ที่มีไอเดียแซ่บจนถึงขั้นทำรายได้

ไปเจอกับเจ้าของร้านเขาสักหน่อยดีกว่าค่ะ

ไอเดียการที่เราต้องแต่งตัวแบบเซ็กซี่ขนาดนี้
แล้วเอาผู้ชายแบบมีกล้ามมาแบบเต้นอะไรอย่างนี้
มันมีมาตั้งแต่แรกเลยไหมคะ จริงๆอะ

เขารู้สึกว่าพอแต่งตัวแบบนี้ลูกค้าอยากถ่ายรูปด้วย

ลูกค้า happy เด็กๆก็เลยแต่งตัวด้วยแล้ว ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเพิ่มชุดมากขึ้นเลย

มาถ่ายรูปคนเล่นแชร์คนมีความสุข
พอเขาแชร์เขาแชร์ร้านก็เลยแบบเกิดกระแสขึ้นมาครับ

ก็คือเมนูอาหารทะเลสด

โดยมีตัวชูโรงอย่างเมนูสารพัดหอย
ไม่ว่าจะเป็นหอยนังรมสดตัวโต

หอยขนกันมาสดที่ร้านนี้เลย
แต่จานเด็ดจนต้องร้องว้าว
และใครเป็นต้องสั่งก็คือ
กุ้งแม่น้ำเผาไฟแรง
ให้มันกุ้งเดือดปุดสุกเยิ้ม
ชวนเคลิ้มฟินข้ามวันกันเลยทีเดียว
และที่ขาดไม่ได้กับน้ำจิ้มรสเด็ด
มี สาม สูตร สาม สไตล์ให้เลือกอร่อย
คือน้ำจิ้มถั่วเปรี้ยวมัน
น้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มกุ้งเผา

Wow.

อาหารร้านนี้นะคะบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่า

อย่างที่บอกไปว่าร้านนี้เขามีน้ำจิ้มให้เลือกถึงสามแบบ

ส่วนตัวใบตองแล้วก็ต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เสน่ห์อีกอย่าง หรือบางคนก็บอกว่า
เป็นความแปลกของร้านนั่นก็คือ
โชว์เด็ดทั้งฮาทั้งเทลนด์
จากทีมงานในร้านนี่แหละค่ะ
คุณพี่เป็นลูกค้าประจำร้านนี้เลยหรือเปล่า?

มาบ่อย มาบ่อยใช่ไหมเมนูอะไรที่เราสั่งเป็นประจำ
มีหอยหวานค่ะสดมาก
แล้วติดใจอะไรร้านนี้ติดใจผู้ชายหรือเปล่า

คุณพี่เป็นลูกค้าประจำหรือเปล่า?

มาเกือบทุกวันนี่เป็นหุ้นส่วนหรือเป็นอะไร

อร่อยมาก ชอบอะไรในร้านนี้ ชอบคนเต้นชอบคนเต้น ว่าแล้วใครยังไม่ได้มามาค่ะ สนุกอร่อย

ค่ะลืมทุกอย่างเลยอะ คนที่มากินแล้วมีความสุขกลับไปพี่ดีรู้สึกไง เราคิดเสม

แล้วก็กำไรของเราคือรอยยิ้มและความสุขจากลูกค้า

นี่แหละค่ะร้านสถานีมีหอย

เป็นร้านที่รวมความแปลกแหวกแนวเอาไว้ได้อย่างลงตัว
ใครอยากกินอาหารซีฟู้ดแบบที่สด

แถมยังได้ความบันเทิงแบบนี้
ไปกันได้เลยที่ร้านสถานีมีหอย

ไปไม่ถูกก็โทรเลยค่ะ